โอ้โหคุณผู้ชมคะมันหนักหน่วงจริง
โควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้นะคะ ทางไทยรัฐกรุ๊ปของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ในการส่งความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้องประชาชนโดยเราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนหลายหน่วยงานเลยนะคะ
เพื่อที่จะนำไปลงพื้นที่แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการตรวจหาเชื้อแบบรวดเร็ว
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปดูบรรยากาศการตรวจเชิงรุก
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เขตพระขนงนะคะ ตรวจได้วันละ หนึ่งพัน คน
ที่วัดวชิรธรรมสาธิตซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
ทางเขตเนี่ยก็บอกว่าจริงแล้วเริ่มตั้งแต่สิบหกกรกฎาคม
ก็ทางกรุงเทพหานครก็แบ่งให้เขตต่างในกรุงเทพเท่ากัน
เขตละห้าร้อยชุดนะคะจะได้เพียงพอต่อการลงพื้นที่ไปในชุมชนที่มีความเสี่ยง
นางจิตติมาบวรศรีหัวหน้าพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพสามสิบสี่
บอกว่ามีประชาชนที่อยู่ในระบบของเขตพระขนง แปดหมื่นเก้าพัน คน
แล้วก็ยังมีกลุ่มคนนอกพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
มอบให้ไปตรวจให้กับในชุมชนทันที
จากข้อมูลชุมชนในเขตพระขนงนะคะมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสี่ชุมชน
ครับตอนนี้ตรวจไปแล้วห้าชุมชนทางเขตบอกว่า
ก็กังวลว่ามันจะเกิดความแออัดกลัวว่าประชาชนจะอดหลับอดนอน
เลือกเวลาการตรวจได้จากในระบบเลยนะคะก็ทางเขตเนี่ย
แบ่งเป็นจองในแอปพลิเคชันเจ็ดร้อยคนต่อวัน
รับคิวได้ตั้งแต่ตีสี่นะคะ
ตัวเลขการตรวจตอนนี้ตรวจไปแล้ว ห้าพัน คน
มีคนที่ตรวจแล้วพบเชื้อไม่ถึง๕๐๐
ก็คือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่ได้รับการตรวจนะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าตรวจแล้วพบเชื้อทำยังไง
เจ้าหน้าที่จะแยกค่ะจะแยกผู้ติดเชื้อออกจากกลุ่มที่รอตรวจทันที
เพราะว่ามันได้ผลเร็วใช่ไหมคะสิบห้านาทีก็รู้ผลแล้ว
แยกออกไปเลยแล้วก็ให้ลงทะเบียน
มีการให้ยาฟ้าทลายโจรให้ยาแก้ปวด
ให้กลับไปรักษาอาการและกักตัวเองที่บ้านก่อน
แล้วก็จะมีการดูแลเป็นระยะระยะถ้าอาการหนักขึ้นก็จะประสาน
ส่งความช่วยเหลือไปที่โรงพยาบาลต่าง
ในอนาคตค่ะเขตพระขนงจะนำผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ย

เดี๋ยวจะมีการทำศูนย์พักคอยที่วัดบุญรอดธรรมารามซอยสุขุมวิทหก
อีกจุดหนึ่งค่ะที่เตรียมบริการสำหรับตรวจเชิงรุก
คือที่วัดทิพาวาสอยู่ในเขตลากระบังกรุงเทพ
โดยศูนย์สาธารณสุขสี่สิบหกที่ตั้งอยู่ที่วัดเนี่ยค่ะ
วันนี้มีแพทย์หญิงป่านฤดีมโนมัยพิบูล
ผู้มนุยการสำนักอนามัยกรุงเทพหานครมาดูความเรียบร้อยนะคะ
คืออุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ

ว่ามีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ
เพราะว่ายี่ห้อที่ไทยรัฐกรุ๊ปจัดซื้อแล้วส่งมอบให้
คือหนึ่งในยี่สิบสี่ยี่ห้อที่อย.รับรองค่ะ การที่ทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้นำตัวนี้มาใช้หมอก็คิดว่าทางกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้ดูมาอย่างดีแล้วว่าเทสที่นำเข้ามาจากกรม ผ่านการทดลองของกรมวิทยาศาสตร์มาแล้วเนี่ยทดสอบมาแล้วเนี่ย

เพราะในอนาคตอันใกล้นี้ก็น่าจะให้ประชาชนได้ใช้
อย่างที่บอกว่าการใช้ง่ายนะคะไม่ยุ่งยากนะคะ
ก็เป็นชุดตรวจที่มีประสิทธิภาพสูงเลยค่ะ
ก็มันเป็นอุปกรณ์ใหม่นะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะแน่นอนแค่ไหน
ก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
เพราะว่าพอตรวจแล้วไม่มีเชื้อ
มันก็มั่นใจประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าไม่มีเชื้อ
เปิดเผยถึง โครงการ ปฏิบัติการ ไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบ เก้า ตรวจ หาเชื้อ นะคะรื่องนี้ไป ใช้ตรวจได้เองก็ เลยก็เลย ทำให้เออ รู้สึกว่าไอ เดีย
โดยบอกว่า ตอนนี้ค่ะ เรา สามารถ จัดหา ชุด ตรวจได้ตาม เป้าหมายแล้ว ที่หนึ่งแสน ห้าหมื่น ชุด การจะ ร่วมมือกับทางภาครัฐอันนี้เนี่ย เป็นเป็นไอเดียที่น่าจะ มีความเป็นไป
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการรับชุดตรวจและนำส่งให้ทางสำนักอนามัย
กรุงเทพหานครและทางสปสชนะคะ
สำหรับชุดตรวจล็อตแรกที่เราส่งมอบไปตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม
ชุดเนี่ยค่ะก็กระจายผ่านไปยังสำนักอนามัยกรุงเทพหานครและสปสชเรียบร้อยแล้ว
ส่วนพรุ่งนี้ไทยรัฐกรุ๊ปมีแผนเตรียมส่งชุดตรวจโควิด สิบเก้า เบื้องต้น
รอบนี้เนี่ยจะให้ทางกรทมหนึ่งหมื่นชุดสปสชสี่หมื่นชุด
แล้วก็จะมีการกระจายไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ไม่อยากใช้คำว่าประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย
เพราะว่าเราเป็นแค่หน่วยงานเล็กหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็เป็นความช่วยเหลือเล็กความช่วยเหลือหนึ่งเท่านั้น
จากในหลายความช่วยเหลือที่ตอนนี้ทุกคนก็ระดมสรรพกำลังกันอย่างเต็มที่นะคะ
โปรเจกต์นี้จะสำเร็จหรือว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับแรงสนับสนุนแล้วก็ความช่วยเหลือ
แล้วก็น้ำหนึ่งใจเดียวกันจากพันธมิตรภาคเอกชนทุกรายจริงนะคะ
ซึ่งแล้วก็มีประชาชนด้วยที่ที่ได้กรุณาโอนเงินเข้ามาสนับสนุนสมทบโครงการเพิ่ม
แล้วก็ขอบคุณทางสำนักอนามัยกทมแล้วก็สปสชที่ทำให้ช่วย
ช่วยสานฝัน หรือว่า
ทำให้เป้าประสงค์ของเรามันสามารถสำเร็จเป็นรูปธรรมขึ้นได้จริงๆค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่แหละค่ะอย่างที่คุณจิตสุภาบอกนะคะ
คือไทยรัฐกรุ๊ปก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องประชาชนนะคะ
เหมือนกับหลายหน่วยงานที่ตอนนี้พยายามส่งต่อความช่วยเหลือไป
และที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือพันธมิตรต่าง
ภาคเอกชนบุคคลองค์กรประชาชนทั่วไป
เขาสนับสนุนโครงการนี้กับเราเยอะมากนะคะ
ประชาชนเองที่ติดตามข่าวแล้วก็เห็นเรามีโครงการนี้ค่ะ
ก็มีการช่วยเหลือโอนเงินมาทางบัญชีธนาคารก็เยอะมาก
ยอดเงินสนับสนุนทั้งหมดนะคะยอดวันนี้นะคะ
นี่คือผู้ร่วมสนับสนุนนะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ภารกิจของเราเดินหน้าไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด
อย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ

ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันนี้คือหมายเลขบัญชี
ที่คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมสำหรับโครงการนี้กับเรานะคะ

ขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยเหลือกันครับในช่วงเวลานี้ ใช่ค่ะ